จะลุ้นกันทีเดียวนะครับตัวคุณเฉลียวก็พยายามที่จะดันคีย์ดันโน้ตให้มัน
ถึงเป๊ะแต่พอมันขึ้นไปแล้วมันไม่ไหวก็ลงมา ก็เข้าใจว่า
อยากจะร้องให้มันเพราะมีเอื้อนมีอะไร
แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ
เพลงนี้ฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่าเป็นการต่อสู้จริง

ฟังการร้องเพลงที่ ใช้พลัง ของร่างกายทั้งหมดที่มีจริงๆ
บางคำนี่แทบจะไม่มีเสียงออกมาด้วย
สุดไปเลยค่ะคือเปล่งออกมาเท่าที่พลังจะทำได้
ตัวนี้ โยกขึ้นมาเลย
เหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้

ก็เนี่ยระหว่างที่เรา คุยกันหยุดร้องเพลงเนี่ย
เห็นแบบสูดหายใจเข้าไปเหมือนคนถอนหายใจอยู่หลายครั้ง

คุณเฉลียวนี่ไม่มีรายได้ ด้วยฝีมือตัวเองมานานเท่าไหร่แล้ว
สิบสี่ปีค่ะ สิบสี่ปี กินเงินคนพิการค่ะ
ได้รับเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท แต่ก่อนทำอะไรฮะ
ก่อนก็ทำไร่ทำนา ก็ใช้แรงงาน ค่ะ
พร้อมที่จะฟังคำเฉลยยังคะ พร้อมค่ะ
ขอให้คุณเฉลียวโชคดีนะค่ะจ้ะ ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งก็มาถึงช่วงเวลานี้กันนะครับ ถ้าร้องไม่ผิดเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ ก็รับไปเลยนะครับหนึ่งหมื่นบาท
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเฉลียว ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ ให้ล้าน
ไม่เสียชื่อเลยนะครับ
นี่คือเงินก้อนแรก

ที่ทำได้ด้วยตัวเอง
ทำได้ด้วยลมหายใจของตัวเอง

ตอนนี้รับแล้วค่ะคุณเฉลียว

หมื่น
จากเพลงของคุณสิรินทรานิยากรนะครับ

ก็เป็นเพลงดังตลอดกาล
ของนักร้องท่านนี้เลยทีเดียว

รู้สึกดีใจที่ได้มา
รู้สึกว่ามีเงิน

รู้สึกว่าเรามีค่ามากขึ้นไหม

ไม่มากก็ยังดี

ได้หนึ่งหมื่นนี่แหละถึงอยากให้คุณเฉลี่ยวมีความสุข

ยิ่งไม่เป็นภาระกับลูกมากแค่นั้น

เป็นทุนขนาดว่าให้ลูกสาวเนี่ย

กลับมาอยู่กับคุณเฉลียวแล้วเปิดกิจการ

หนึ่งได้อยู่ด้วยกันได้ดูแลคุณเฉลียว

ให้มันรายได้ให้มันไปฟอกไตได้

คือไม่ได้เห็นแต่ไม่ได้เห็นใจ

เพราะว่าก็ไม่มีอย่างอื่นที่จะได้เงินเท่านี้ถูกไหมคะ ถ้ามีหนทาง ใช่ค่ะ

อยู่ด้วยกันแล้วก็มีเงินไปลงทุน

น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
คุณเฉลี่ยวคะโรคนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
อังคารกินอาหารค่ะ
กินอาหารนี้เราต้องกินอาหารรสชาติจืด

เค็ม เผ็ด หวาน มัน
เกิดจากอะไรคะที่เราถึงเป็นโรคเป็นโรคไตเนี่ย?

เส้นเลือดในสมองนี่แหละตัวนี้แล้ว

กินยาเยอะ กินยา กินยาเยอะ

หนาวขอเสื้อให้คุณเฉลียวหน่อย
อยู่เสื้อมาจากไหนเอาเราก็เลยเอาเสื้อ มาคลุมให้หน่อย
ให้แกใส่ไว้มาถึงเพลงที่สองกันเลยครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง

เหลียวคะ เพลงนี้เป็นยังไงคะ ไหวไหม เป็นยังไง
ก็เคยได้ยินเคยฟัง

เพลงนี้จังหวะจะช้าลงมาหน่อยน่าจะสบายขึ้นเนอะ

ห้าสิบห้าสิบ โอ้ห้าสิบห้าสิบ
ตอนนี้คุณเฉลียวนะครับมีอยู่แล้วแน่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าคุณเฉลียวอยากหยุดตอนนี้หยุดได้แล้วนะครับหยุดได้ก็คือรับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าอยากสู้ต่อเพราะว่ายังมีหวังอยู่เพราะตัวช่วยยังเหลืออยู่ต้องสามตัวยังไม่ได้ใช้
สามารถใช้ได้เลยนะครับในกรณีเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบหรือครับแค่เก้าสิบห้าไม่มั่นใจอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้
ตัดสินใจให้ดีนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเล่นต่อหรือจะหยุด นะฮะ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท คุณเฉลียวจะสู้หรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช่
ใช้หรือไม่ใช้ครับคุณเฉลียว

เห็นแรงเชียร์จากหัวใจของคุณเฉลียวนะคะ
คือลูกสาวแบบส่งมาเลยมั่นใจในตัวคุณแม่ว่าเพลงนี้คุณแม่ไม่ต้องใช้

เพราะว่าไม่ใช้ตัวช่วยไม่อะไรต้องร้องแล้ว

นะคะขอร้องนะคะสู้นะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

สวัสดีครับทุกคน
ได้หากับบายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีไอ้เฝ้าคอย
จะยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอ้ายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องมนไหว
ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา

โอ้
แส เป็นเพราะพระในใจ
เชื่อไหมเชื่อใจอ้ายทุกเวลา
ได้โอกาสเรียนได้รักจากอ้ายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา
ประทานได้มายาใจ
ได้ฮักสบาย
เหมือนจะได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
พระไหว้ผู้สร้างไว้
จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป

ญญาใจน้องจึงยิ้มได้ วันนี้

ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต